สามีภรรยาเนี่ยสามีเป็นคนขับภรรยาเป็นคนนั่ง
ขับรถมาเส้นทางนี้ตอนตีหนึ่งกว่า
ปรากฏว่าผีไล่กวด
แล้วไล่กวดระยะทางสองกิโลเมตร
แลบลิ้นปิ้นตามาตลอดสองกิโลเมตรเลยนะฮะ
คนขับแทบจะแบบอยากจะหลับตาขับแล้ว
เพราะว่ามองกระจกหลังมองกระจกข้าง
ก็เห็นผีมันไล่กวดมา

ภรรยาเขานั่งก้มหน้าก้มตาเลย
ก็เห็นไปแล้วรอบนึงเลยไม่อยากเห็นอีกกลัว
กระทั่งผ่านถนนเส้นทางนี้มาได้
เจอเส้นที่มีไฟเขาบอกโอ้โหโล่งใจเลยนะครับ
และมีชาวบ้านบอกเส้นทางนี้ผีดุ
พระที่อยู่ในวัดแถวนี้บอกตรงนี้ผีดุนะฮะ
จากกรณีที่มีเฟซบุ๊กเขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้
เป็นประสบการณ์สุดหลอนวิญญาณหรือว่าผี
วิ่งไล่ตามรถขณะที่รถขับ จากที่ท่าชะอม
ที่เป็นบ้านของภรรยาที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี

ก็คือคนที่มาเปิดเผยคือนายปัญญาทิพวาอายุ ยี่สิบห้า ปี

แล้วก็เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
อาทิตย์ที่ผ่านมาผมและภรรยาเดินทางไปบ้านของภรรยานะ
ที่อำเภอหนองฉาง กินข้าวกับญาติพี่น้องเสร็จ
ช่วงนั้นประมาณตีหนึ่งแล้วก็เลยชวนภรรยาขับรถกลับ

ขับมาเรื่อยบนถนนตลอดสองข้างทางมืดตื้อเลย
ไม่มีไฟส่องสว่างแล้วก็ไม่มีรถสวนมาเลยนะครับ
พอมาถึงทางโค้งที่มีต้นยางขนาดใหญ่หลายต้นโอบล้อม
มีสารเจ้าพ่อขุนด่านเลยหน้าวัดป่าพริก

แสงไฟรถยนต์ก็มองทางไม่ค่อยจะเห็นแล้ว
แต่ทีนี้เหลือบมองข้างทางเห็นเหมือนคนยืนอยู่ข้างถนนนะครับ
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะฮะก็เอ๊ะหันไปถามว่าแฟนเห็นไหม
แฟนก็นั่งเงียบนะครับ
แล้วก็มีนกแสกบินตัดหน้ารถที่ผมขับอยู่
ตอนนั้นเริ่มใจไม่ดีแล้วเริ่มกลัว
หลังจากนั้นขับต่อไปด้วยความระแวง
สังเกตเห็นจากกระจกที่มองข้างหลัง
คล้ายมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่หลังรถ
ตาฝาดหรือเปล่า มองไป สามสี่ ครั้ง
เเงาเหมือนเดิมก็คิดว่าเขาเห็นคนเดียวหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าเขาก็ถามภรรยาที่นั่งข้าง
เห็นอะไรหรือเปล่าภรรยาก็เงียบไม่กล้าพูดเลย
พอมาถึงทางโค้งสามแยกเด่นรังหมู่สี่จะเข้าแยกบ้านเด่นรัง

แต่ครั้งนี้มองกระจกที่มองหลังเนี่ย

ตัดสินใจมองกระจกหูช้างข้างรถ
เห็นครับเห็นผีเป็นผู้หญิงผมยาว

ตีคู่กับรถของเขาเลยนะฮะ
ผมนะเหยียบแปดสิบกิโลเมตร
แต่พอมองกระจกก็ยังเห็นเนี่ยผีผมยาวเนี่ย

แลบลิ้นใส่ด้วยนะ แลบลิ้นปิ้นตาใส่ด้วยนะฮะ
ผมขับรถมาเรื่อยๆจนกระทั่งโอ้โห มาตรงเส้นทางที่พอจะมีไฟส่องสว่างผมโล่งใจเลยแล้วก็ไม่เห็นผี
อีกแล้วนะครับเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่ามีรายการท้าพิสูจน์ลงไปดูเส้นทางนี้กันเยอะเลยนะฮะแล้วก็ไลฟ์ให้เห็นกันชัดๆนะครับแล้วก็ในคลิป คุณผู้ชมจะเห็นนี่เริ่มตั้งแต่สะพาน
ที่มีคนเล่าว่าพบเจอวิญญาณเขาบอกสะพานตรงนี้
วิญญาณผีเฮียนเหลือเกินนะครับ
แล้วก็คุณป้าเสื้อเขียวที่เป็นชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ชาวบ้านแถวนี้เห็นกันบ่อยเป็นผู้หญิงนะเขี้ยวนี่ยาวเลย
ชอบมาอยู่แถวสะพานตรงนี้มายืนขวางถนนไว้
บ้างก็เห็นเหมือนเป็นผีวิ่งตามรถ
ทำให้คนที่ขับรถตกใจไม่สามารถควบคุมรถได้
มีหลายคันตกข้างทางโดยเฉพาะบริเวณจุดสะพานตรงนี้แหละ
ผีชอบมานั่งอยู่ตรงหัวสะพานมานั่งอยู่ตรงราวสะพาน
หรือว่ามาหลอกแลบลิ้นปิ้นตาอยู่กลางสะพาน
เอาฟังคุณป้าซึ่งเป็นชาวบ้านเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ตายแต่มีคนเจอเรื่อยคนกลับจากโรงงานรองเท้าเขาก็บอกเขาเจอ นั่ง
สาวผมอยู่ตรงนี้อะเราก็ไม่เคยเจอเนี่ย นี่ไงมุมเนี้ย แถวๆนี้เหรอ
แล้วก็พาทีมพิสูจน์ผีไปพิสูจน์ดึกดื่น
แบบนี้ทางเพจก็ลองพิสูจน์ว่ามีวิญญาณจริงหรือเปล่า
แต่ระหว่างนั้นหนึ่งในทีมงานก็มีอาการแปลก
ร้องไห้เสียงดังก้มลงกับพื้น
ทีมงานคนอื่นต้องประคองเขาขึ้นมาทำพิธีเรียก

นี่ฮะเห็นไหมตอนไปพิสูจน์ผีคือถนนเส้นนี้เขาว่าเฮียน
และตรงที่เป็นสะพานตรงนี้สะพานเด่นรังเขาว่าเฮียนมาก
ชาวบ้านบอกบางทีก็เห็นเป็นผู้ชายนั่งอยู่บนหัวสะพาน
บางทีก็ไม่มีหัวเลยนะ

ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้รู้ดี

ใช่ไปถามเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูงนะคะพระครูอุทิศธรรมคุณ

ใช่ อาจารย์ก็บอกว่าอาตมาเนี่ยมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดมะพร้าวหลายสิบปีแล้ว
ญาติโยมมาบ่นให้อัตมาฟังเรื่อยเลย
ว่าเจอวิญญาณมาแลบลิ้นปลิ้นตาตั้งแต่หัวสะพานเด่นรัง
ชาวบ้านแถวนี้เขารู้ไงพอสามสี่ทุ่มเนี่ยถนนมันจะเงียบมากจะไม่มีใครออกมาแล้วถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านจริง

ท่านเจอไหม ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอ๋ออาตมาเจอ
แต่เจอพวกเปรตมานั่งกันบนหัวสะพานบ้างบนถนนบ้าง
นี่พระยังบอกว่าพระเจอเหรอคะ
ใช่ฮะนี่ส่วนทีมพิสูจน์ผี
ที่เมื่อกี้เหมือนโดนผีเข้าเพราะว่าไปท้าไปประลองอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ทีม งาน ก็ยุติการท้าพิสูจน์ยุติการไลฟ์ทันที เออ นั่น แหละ
ก็ประคองเขาขึ้นมาทำพิธีเรียกขวัญนะฮะ
เส้นทางนี้ชาวบ้านบอกผีดุจริงนะฮะ
ฉันฟังข่าวนี้แล้ว ขนลุกค่ะ

ไปตามได้พอดแคสต์ของไทยรัฐสถานีผีดุนะคะ